คะเป็นอุบัติเหตุรถพยาบาลชนเข้ากับรถอีแตน
แล้วชนกันแรงมากคือรถพยาบาลมาทางหลักโชคดีตรงไหน
รู้ไหมคะโชคดีอยู่นิดนึงคือส่งผู้ป่วยเสร็จแล้ว
ในรถเนี่ยก็มีคนขับรถแล้วก็กำลังจะขับตีรถเปล่าเนี่ยนะคะ
กลับไปที่โรงพยาบาลปรากฏว่ารถอีแตนเนี่ยออกมาจากซอย
แล้วมาแบบเร็วอะค่ะคือเบรกกันไม่ทันหลบกันไม่ทัน
สุดท้ายชนกันกลางลำชนกันเต็มเลยนะคะ
บาดเจ็บกันไปสองคนเลยแล้วคุณดูหน้ารถหน้าหน้ารถของรถ

เข้าไปเลยค่ะเนี่ยคุณผู้ชมทำกราฟิกให้ดูแบบนี้เนี่ยค่ะ
ชนกันแบบนี้เลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมา
เป็นรถของโรงพยาบาลคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ชนกับอีแตนค่ะที่บริเวณถนนสายคอนบุรีโชคชัย
บ้านพะโคตรงทางแยกใกล้กับสะพานนาปูเป็ดที่ตำบลกระโทก
อย่างที่บอกหน้ารถของรถโรงพยาบาลเนี่ยนะคะยับเยิน
คนขับติดอยู่ในรถด้วยนะเพราะว่ามันอัดเข้าไปเต็มเลย
คนขับคือนายศักดิ์ชัยชาญปรีชาอายุยี่สิบสี่ปีคนที่บาดเจ็บสาหัสนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดอำเภอโชคชัย
ก็ต้องรีบเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลโชคชัย
งไปอีกห้าสิบเมตรดูสภาพรถอีแตนกันหน่อยค่ะ
ทะเบียนคอระคังขอไข่เจ็ดศูนย์สองห้าอีแตนขาดสองท่อนเลยค่ะ
กระบะก็หลุดออกจากตัวรถด้วยมีนายเชยเคลิ้มกระโทกวัยห้าสิบสองปีเป็นคนขับ
คนนี้บาดเจ็บเหมือนกันนอนเจ็บอยู่ริมถนนนะคะ
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลอีกเหมือนกัน
ตำรวจสพโชคชัยสอบสวนให้คุณผู้ชมดูนะคะ
สภาพการเกิดเหตุที่มันเกิดขึ้นนี่ทำ immersive graphic ให้ดูเลย
นี่คือถนนนี่เราจะได้เห็นเหตุการณ์จ่ะเลย
รถพยาบาลของโรงพยาบาลคอนบุรีเนี่ยส่งผู้ป่วยต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็มีนายศักดิ์ชัยขับมาคนเดียวขับทางตรงมาเรื่อยเลยนะคะ
พอขับมาเสร็จปุ๊บนายเชยค่ะขับอีแตนมาจะไปซื้อน้ำมันเชื้อเพลิง
เลี้ยวออกมาจากซอยอย่างกระทันหันคือออกมาเลยค่ะปุบปับปึ้งออกมา
เจอกันลักษณะแบบนี้กระชั้นชิดมากไม่มีใครเบรกทัน
ไม่มีใครเปลี่ยนเลนหักรถหลบทันนะคะชนโครมเข้าไปเต็มเต็มเลยค่ะ
อย่างที่บอกนี่อีแตนขาดสองท่อนกระบะกระเด็นหลุดออกมาเลย
เชยคนขับอีแตนก็เจ็บกระเด็นลงมานอนอยู่ริมถนน
ส่วนรถพยาบาลหน้ายุบยับเข้าไปเลยอัดคนขับติดอยู่ที่คอนโซลนั่นแหละค่ะ
ตำรวจเนี่ย บอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวนผู้บาดเจ็บอีกครั้ง
เดี๋ยวรอเขาดีขึ้นก่อนแล้วสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้ง
เพื่อจะได้นำมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ระวังกันด้วยนะ